ไม่หมดผมแถมให้ละกัน วันนี้วันศุกร์ ขอแถมให้ ไปฟังเสียงเขาบอกว่ามันมีเจ้าแม่ตะเคียนลงประทับร่างทรงของผู้หญิงคนหนึ่งอะไปฟังเลยครับ มีอีกเหรอ วัน วันศุกร์แล้วทำไมอะ ขอแถม
โอ้เห็นไหม อะย้ำว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะที่เห็นคลิปเนี่ยเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆแล้ว
ชื่อว่านางทองอยู่ช้างแผนอายุหกสิบแปดปี
แต่ชาวบ้านบอกว่าสิ่งที่อยู่ในร่างเธอนั้นคือเจ้าแม่ตะเคียน
ประทับร่างก็เลยเนี่ยพูดจาคร่ำครวนกูไม่ไปขอไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
ใครไปทำอะไรให้เจ้าแม่ต้องช้ำอกช้ำใจขนาดนี้คะ
ทีนี้เล่าให้ฟังแบบนี้คือเขามีการทำพิธีอันเชิญต้นตะเคียนสามต้นที่ขุดเจอในแม่น้ำน่าน
แล้วก็นำขึ้นไปใส่โป๊ะเขาจะเอาร่องใส่น้ำใส่โป๊ะไปใช่ไหม
ล่องไปที่บริเวณท่าน้ำวัดหม่อนไม้ที่ตำบลป่าเซาอำเภอเมืองที่อุตรดิตถ์
เพื่อให้ประชาชนไปกราบไหว้ที่นั่น
โดยแม่ตะเคียนประทับร่างของนางทองอยู่เนี่ยก็ร้องฟูมฟายขอให้นำลูก เอาลูกไปด้วย
เอาลูกไปด้วยคือเราไม่รู้ว่าเขาพูดถึงอะไรนะฮะ
เขาบอกว่ากูไม่ไปเพราะว่ากูอยู่มากว่าพันปีแล้วเอาไปด้วยกูขอไปด้วยอะไรประมาณนี้นะ
จนเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวเอาลูกตามไปนะขอเอาพ่อกับแม่ไปก่อน
นั่นหมายความว่าคือตอนแรกเนี่ยตะเคียนไปแค่สองท่อน
เข้าใจใช่ไหมฮะตะเคียนไปสองท่อนแต่ขุดพบเจอสามท่อน
เหมือนว่าเจ้าแม่บอกว่าขอเอาลูกเขาคือท่อนที่สามเนี่ยบรรทุกไปด้วย

แต่เจ้าหน้าที่เอาไปแค่สองท่อนก่อนท่อนที่สามยังไม่เอาไป
ก็เลยร้องมาเข้ามาเข้าร่างมาเข้าร่างผู้หญิงคนนี้บอกว่าให้เอาลูกกูไปด้วย
เพราะว่ามาด้วยกันพ่อแม่ลูกอะไรแบบนี้ไม่อยากแยกจากกันนะ
พอได้ยินแบบนั้นชาวบ้านก็บอกว่าพอบอกว่าเดี๋ยวจะเอาลูกตามไป
เจ้าแม่ออกจากร่างไปเลย สงบไปเลยครับ ออกไปเลยคุณผู้ชม
ก็เลยมีการลงมติกันว่าสุดท้ายไปพร้อมกันแล้วกัน
แต่มันมีเลขเยอะมากเลยคุณผู้ชมเราบอกไม่ได้จริงนะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ก็ตามไปดูเอาละกันเนอะ